คุณผู้ชมเรื่องราวความสวยความงามของดอกไม้

จะพาไปที่นครราชศรีมาอีกหนึ่งที่
เพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศของดอกไม้ก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ
ไปกันที่นี่นะคะสวนเกษตรวิสาหกิจ
ยั่งยืนสุขสมบูรณ์

ต้องบอกว่าวังน้ำเขียวเนี่ยคืออากาศเขาดี
ดอกไม้เขาก็สวยแดดเขาก็ดีใช่ไหม
ต้องบอกว่าที่นี่มีทุ่งอันนี้คืออะไรคุณรู้ไหม

มันเป็นความฝ่ายฝันของผู้หญิงสาว
ที่จะต้องใส่ชุดสวยแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ที่เขาชอบ เปรียบเปรยกันว่าใครที่ชอบคิด บวก อา ใช่
ก็ต้องไปอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แบบนี้
สาวน้อยในทุ่งลาเวนเดอร์ดูสดใสอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนี้มันบานสะพรั่งแบบนี้
รองรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความงามกันแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ
ยังไม่หมดนะคะนอกจากลาเวนเดอร์แล้ว
ที่นี่ก็ยังมีทุ่งดอกคอสมอสที่เสริมทับความสวยงามด้วยนะ
ต้องบอกว่าสถานที่แห่งนี้ก็เลยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
แล้วบวกกับภูเขาล้อมรอบอะค่ะบรรยากาศดีดีนะคะ

เราก็จะต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกกลับมาบ้านด้วย
เขาก็จะมีมุมเก๋เอาไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ
วิวดีวิวเลิศขนาดนี้บอกเลยนะว่าช่วงที่วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้

ใครชอบเที่ยวสไตล์นี้แนะนำนะคะ
ไปกันที่สวนเกษตรวิสาหกิจเกษตรยั่งยืนสุขสมบูรณ์
รับรองว่าจะถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน
เฉพาะสาวจะไปกันเป็นครอบครัวแบบนี้

กลุ่มเพื่อนฝูงก็ได้หรือจะไปกันแบบนี้ค่ะ
คู่รักมุ้งมิ้งก็ได้เหมือนกันนะคะ

ที่อยากจะให้ทุกคนไปเที่ยว
แล้วก็ไปชมความสวยงามทางธรรมชาติกันนะคะ
คือไปที่โคราชผมบอกเลยว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ